เฉพาะธิริพันธ์พ่วงจันทร์ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าการไปครั้งนี้จริงจัง
หวังเจ้าช้าจีนแล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ช่วงบ่ายนะครับก็เดินทางออกไปที่ประเทศจีน
นะครับสำหรับขุนพลทีมชาติไทยพร้อมกับสตาฟ
ก็จะแข่งขัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ครับ
แฟนบอลจำนวนหนึ่งก็เดินทางไปให้กำลังใจ
แล้วก็ส่งนักเตะออกเดินทางกันด้วย
สามนักเตะที่ไปค้าแข้งในเจลีก
ทั้งชนะทิพย์สงกระสินธีรทรบุญมาทัน
กัปตันทีมชุดนี้นะครับรวมถึงธิริพันธ์พ่วงจันทร์
ก็เดินทางจากญี่ปุ่นกลับมาเมืองไทย
แล้วก็เดินทางไปพร้อมกับเพื่อน
ทีมน้องใหม่ที่ปัจจุบันนั้นรั้งอันดับสามของลีก

นิวก็บอกว่าจะนำประสบการณ์ที่ญี่ปุ่น

ก็ถือว่าเราไปเอาประสบการณ์ในสองเดือนนี้ก็

ก็เป็นเรื่องที่ดีเราเจอทีมสามทีมที่แข็งแกร่งแล้วในรายการนี้
เราก็อยากจะเอาประสบการณ์ในในการเจอทีมที่แข็งแกร่งในรายการนี้

ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ที่มีนักเตะใหม่เข้ามาเยอะ
ก็อยากที่จะร่วมงานกับนักเตะใหม่เรื่อยครับ
ก็ก็อยากทำให้ทำผลงานทีมชาติออกมาให้ดีด้วยครับ
เดินทางครับก็ถึงประเทศจีนที่เมืองนานหนิงนะครับ
ประมาณสี่โมงเย็นโดยมีสื่อของจีนมารอสัมภาษณ์ด้วย
โคชโตยหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยก็ตอบนะครับว่า

แล้วก็เจอกับเจ้าภาพในเกมแรก
หวังว่าจะผ่านจีนไปได้ครับให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับ
และเมื่อนักเตะรวมถึงทีมงานสตาฟเดินทางถึงที่พัก
ก็ได้รับการต้อนรับจากเจ้าภาพอย่างอบอุ่น
โดยมีการต้อนรับด้วยการแต่งชุดพื้นเมือง
แล้วก็มีการแสดงชุดพิเศษให้ชมอีกด้วยครับ
ช้างศึกจะเริ่มโปรแกรมในการฝึกซ้อมวันนี้
ก่อนลงสนามพบกับทีมชาติจีนวันพรุ่งนี้

ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
แกรมวันพรุ่งนี้แล้วครับยี่สิบเอ็ดมีนาคม

เวลาการถ่ายทอดมีการเปลี่ยนแปลงแจ้งกันซะหน่อยนะครับ
ตอนแรกเราจะถ่ายท่อ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้า นาที

ก็จะแข่งขันเริ่มเตะเนี่ยตอนหนึ่งทุ่ม
นะครับดังนั้นจะเข้าสัญญาณตอน สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

เปลี่ยนแปลงเวลาไปนิดหน่อยนะครับก็จะคิกออฟช้านิดหนึ่งนะครับ
เวลาจากที่จีนมีการเปลี่ยนแปลงมา

ถ้าเราชนะจีนจะเล่นนัดชิงครับ
นัดชิงจะแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที

ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที

นอกจากการถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมจะสามารถติดตามการถ่ายทอดได้

ดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store
อีกหนึ่งชุดคือเรื่องอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ก็มีการประกาศแต่งตั้ง

เต็ดครับเป็นกัปตันทีมในชุดนี้
รอบคัดเลือกที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็ให้สลิงคานพรมสุภะเป็นรองกัปตันทีมครับ
ชินพัฒน์เคยเป็นกัปตันทีมชุดนี้มาแล้วใน
ศึกสี่เศร้าที่ประเทศจีนรวมถึงเป็นกำลังหลักของทีมมันต่อเนื่องโดยเจ้าบอมก็บอกนะครับว่าเป็นเกียรติมาก
แล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทั้งในแล้วก็นอกสนามแล้วก็ต้องมีความเป็นผู้นำ
นำเพื่อร่วมทีมไปในทางที่ถูกต้องซึ่งทุกคนต่างก็มีความกระหาย
ที่จะเก็บไทยชนะแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเจอกับเวียดนามในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับ